นะคะเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนติดตามนะคะ
สำหรับประเด็นร้อนเรื่องรักร้าวของคุณหนิงปณิตานะคะ
แล้วก็สามีคุณจินธรรมวัฒนาค่ะ

เรื่องการหย่าร้างเนี่ยทิศทางไปทางไหนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะจริงแล้วก็มีรายชื่อของคุณหญิงปณิตา
พี่หนิงของเราเนี่ยแหละค่ะจะไปออกงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งค่ะ
ซึ่งนะคะก็มีกองทัพสื่อมวลชนทุกสำนักเลยมารอกันครบเลยค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะพี่หนิงก็ไม่ได้มาร่วมงานค่ะ

ว่าคุณหนิงเนี่ยติดภารกิจส่วนตัวค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะเราก็ได้เจอเพื่อนซีคุณหนิงคุณฮาน่าเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อนสนิทเลยก็เลยได้อัปเดตเรื่องราวผ่านพี่ฮาน่าในฐานะคนสนิทนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับตรงนะคะว่าพี่หนิงและตัวเองเนี่ยปรึกษากันตลอดค่ะ
และเชื่อว่าเพื่อนจะจัดการปัญหาครั้งนี้ได้อย่างดีที่สุด
ยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงเวลานี้สัมผัสได้เลยว่าพี่หนิงเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมากค่ะ
เพราะว่าเด็ดขาดในทุกการตัดสินใจ
กว่าที่หนิงจะออกมาสัมภาษณ์ได้คือหนิงเขาผ่านทุกกระบวนการความคิดมาแล้วค่ะ
และเป็นจุดที่คุณหนิงเขาบอกว่าเลยเวลาอ่อนแอมาระยะหนึ่งแล้ว
และช่วงเวลาที่เจอกันก็มักจะสร้างรอยยิ้มให้เพื่อน
อยากเห็นเพื่อนมีรอยยิ้มบางทีเราพานัดมาเจอกันรวมกลุ่มกันทานข้าวกันอะไรอย่างนี้
แต่บางทีหนิงก็ยังมีความกังวลมีความวิตกเราเลยอยากแบบสักพักหนึ่งที่อยู่กับเพื่อน
อยากให้มีความสุขอยากให้เขามีเวลาที่เขาแบบลืมปัญหาต่างไปอะไรอย่างนี้
นิงผ่านมรสุมมาหลายลูกมากแล้วหนิงก็เข้มแข็งแล้วก็ผ่านไปได้
แล้วครั้งนี้หนิงเข้มแข็งขึ้นหนิงปรับปรุงตัวขึ้น
นิงรู้ว่าอะไรคือข้อเสียของหนิงอะไรคือข้อดีของหนิง
นิงพยายามปรับข้อเสียให้เป็นข้อดีพยายามทำตัวให้ดีขึ้นที่สุด
เพื่อที่จะลบสิ่งต่างที่เคยผิดพลาดมาในอดีต
มั่นยอมรับในการตัดสินใจของเพื่อนเขาคงคิดดีคิดมาถ่องแท้แล้ว
แล้วก็คงจะตัดสินใจดีที่สุดแล้วในความคิดของเขา
วันนี้เขาเข้มแข็งขึ้นแล้วแล้วเขาก็จะผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้
แล้วฮาน่าก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่เขาตัดสินใจ
เชื่อว่าเป็นแบบที่พี่ฮาน่าบอกจริง
ส่วนตัวได้คุยกับคุณหนิงนะคะเขาก็เข้มแข็งขึ้น
แต่ว่าเมื่อวานนี้ติดภารกิจจริงเลยไม่ได้มา
ก็ถามกันต่อเหมือนกันว่านิงจะออกงานอีเวนต์หรือเปล่า
ช่วงนี้ยังไม่ขอเคลียร์ก่อนนะคะ
เพราะว่าเรื่องภายในครอบครัวเรื่องหย่า ร้างเดี๋ยวเคลียร์หลังบ้านก่อนเนาะค่ะ เนาะ ใช่

เรื่องครอบครัวพี่ฮาน่านะคะหลายคนก็มองว่าเป็นครอบครัวตัวอย่าง
เวลาที่มันจะมีข่าวแบบว่าคู่รักดาราเลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมองว่าพี่ฮิวโก้เนี่ยคือสุดยอดของสามี
เป็นสามีดีเด่นค่ะในฐานะภรรยาเนี่ยพี่ฮาน่าบอกว่าจริงมันก็เป็นเรื่องดีนะคะ
แล้วก็คืออย่าเอามาเปรียบเทียบเลยแต่ละคู่ไม่เหมือนกันค่ะ
และพี่ฮาน่าก็ขอฝากข้อคิดเตือนใจให้กับทุกคู่รักนะคะว่า
จริงแล้วความรักเนี่ยมันก็อยู่ที่ความพอเหมาะพอเจาะของแต่ละคู่นั่นเองค่ะ
ไปฟังเสียงพี่ฮาน่าพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ ตราบแผ่นดินยังไม่กลบหน้าเราก็ไม่มั่นหน้านะว่าสาเราจะรักไปตลอดชีวิตนึกออกไหมเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้เขารักพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนไปวันนี้เราไม่รักวันหน้าเราจะรักก็ได้
คนที่ผิดพลาดวันนี้เขาอาจจะกลับตัวแล้วต่อไปเขาอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้ซึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตก็ขอให้เป็นสามีดีเด่นไปตลอดไปนะคะ นะคะตอบดีมากจริงๆ คือเอาง่ายๆเลยอะไรก็ไม่แน่นอน อ่า ใช่ ค่ะ จริง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประคับประคองกันไปนะคะทุกคู่แหละ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะนะคะคุณผู้ชมค่ะ